คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวก็คิดเหมือนเกรทนี่แหละ

เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกนางเอกแถวหน้าเมืองไทยนะจ๊ะ
บอกเลยว่าภาษาบ้านที่ฉันคดห่อข้าวกอง
ขอเอาข้าวกองถ่ายกลับไปกินที่บ้าน
น่าเอ็นดูคุณค่ะ นี่แหละค่ะนางเอกสุดชิลคนนี้
สาวสวยคนนี้ใบเฟิร์นพิมชนกนะ
ไม่ว่าจะทำอะไรดูเป็นกันเองแบบว่าไม่ค่อยถือตัวตลอดเลย
แล้วเราก็ได้เห็นภาพความน่ารักสดใสของใบเฟิร์นบ่อย
จำได้ไหมกับภาพที่เธอเนี่ยดื่มน้ำอัดลมแบบใส่ถุงพลาสติก
สบายภาพนี้แล้วพอถ่ายรูปมาเอ้าเก๋ซะอย่างนั้น
ล่าสุดเรื่องราวความโก้ของเธอเกิดขึ้นอีกครั้ง
มีคลิปจากไอจีผู้จัดการส่วนตัวลงไว้บอกว่า
ลูกบายเลิกกองแล้วขอห่อข้าวกลับบ้าน
หนูใช้ชีวิตแบบประหยัดแอนมัธยัติแบบสุดไปเลยค่ะ
เมื่อวานไม่มีข้าวให้กูกินนะ

ขอดูหน่อย เอาข้าวกล่องกลับบ้าน

แบ่งกินได้สองมื้อคือวางแพลนมาแล้วประหยัดไปได้อีกสองมื้อ

ด้วยบอกว่าแกรแกรเดินเร็วได้ไหมเออนะคะ
คือคงจะหิวข้าวแล้วแหละนะคะแล้วก็อยากไปฝากไปถึงหนุ่ม
นายนพัฒน์ด้วยเห็นแบบนี้นายน้องเฟิร์นน่าจะ
ให้มันแล้วไป เออน่ารักดีนะ คุณผู้ชมนะน่ารัก